เจอแบบนี้กันบ้างไหมขับขับรถอยู่เจอกลุ่มพระสงฆ์หรือพระธุดงค์เดินข้างทาง เราเห็นเราก็อยากจะช่วยเหลือ ท่านถูกไหมนี่แหละค่ะเพราะว่าท่านเนี่ยชูขวดน้ำขึ้นมาเราขับรถผ่านอะคนนี้เขาบอกอยากจะลงจอดไปช่วยท่านเหลือเกิน แต่ปรากฏว่าลงไปปุ๊บก็เจอเลยอะคลิปนี้ค่ะถูกแชอา ครับอา ค่ะค่ะ ร์โดยผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเป็นคุณครูโพสต์คลิปขณะที่ขับรถไปบนถนนสายกาญจนบุรีจะเข้าอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะพอมาถึงช่วง
เดินทุดงอยู่ริมถนนมีพระรูปหนึ่งเนี่ยชูขวดน้ำขึ้นมาเขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะพระท่านหิวน้ำหรือเปล่าคุณครูก็เลยให้ลูกชายเนี่ยนางชุดนักเรียนเนี่ยนะเอาน้ำดื่ม๑ขวดไปถวายให้พระไว้นะฮะพระก็รับไว้แหละแต่ว่าพระท่านไม่รับน้ำเปล่าอย่างเดียวท่านขอปัจจัยด้วย

นี้ในหลายจังหวัดค่ะโซนพิษณุโลกน่านอ่างทองกาญจนบุรีแล้วก็สุพรรณบุรีคนที่เดินทางผ่านถนนเส้นนี้บ่อยๆเขาบอกอู้เจอบ่อยเลย สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติฝากกันบ้านนิดหนึ่งช่วยตรวจสอบพระเหล่านี้ด้วยนะคะว่าเป็นพระจริงหรือพระปลอมเพราะว่าถ้าเป็นพระธุดงค์จริงๆที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชออ๋อ บ
ส่วนพระปลอมถ้ามาหากินกับศรัทธาของชาวบ้านแบบนี้ก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นฝากทุกท่านที่เกี่ยวข้องตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยค่ะ